ทีนี้ค่ะมาถึงกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะ

จะสองเดือนแล้วอะค่ะก็ยังไม่ได้มีการปิดคดีอะไรจากทางตำรวจ
แต่พี่เต้พระรามเจ็ดสสเต้สสเต้พักไทยศรีวิไลแถลงอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะและพี่เต้กับคณะเขาแถลงเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตสิ่งที่มันผิดปกติจากเหตุการณ์ที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
แต่สิ่งที่ตั้งข้อสังเกตมันก็คือสิ่งที่เราเล่าข่าวกันมาตลอดตั้งแต่ต้นเลยอะพี่อุ๋ย
ที่เราพยายามจะให้คำตอบคุณผู้ชมมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้
คือทนายเดชาบอกตำรวจอาจจะสรุปคดีสิบเก้าเมษาแล้วนะ
แต่นี่พี่เต้ยังมีเรื่องที่สงสัยอยู่

แต่ละอย่างที่พี่เต้สงสัยคุณผู้ชมลองฟังดูว่าคุณผู้ชมคิดยังไงบ้าง
นี่นะคะนายมงคลกิจสุขสินทรานนท์สสและเป็นหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยนะคะ
พี่เต้บอกว่าในนามของพักนะติดตามคดีของคุณตังโมมาโดยตลอด
ขอตั้งข้อสังเกต ขอตั้งข้อสงสัยที่คนยังสงสัยกันอยู่ ครับ
ข้อสังเกตเหล่านี้เป็นคำถามจากพี่น้องประชาชนนะ

สเต้ก็มอบหมายให้นายราชวัฒน์จีรัตกูลหัวหน้าชุดเฉพาะกิจสืบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เป็นคนแถลงจุดพิรุษและความผิดปกติต่าง
มีการเปิดสไลด์เลยนะคุณผู้ชมโชว์รูปภาพนี่
ชี้รูปภาพอธิบายเลย รูปภาพคุณแตงโมกับคุณกระติก ครับ
ที่ชี้รูปภาพเขาพูดถึงประเด็นไฟจากสะพานพระรามแปด
ว่าต้องเปิดปิดเป็นเวลาเขาก็เลยบอกว่าไอ้รูปนี้ไม่ใช่รูปจริง
ไม่ใช่รูปจริงเป็นรูปที่ทำขึ้นมา เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าวันเกิดเหตุ
คุณแตงโมไม่ได้ล่องเรือ ไม่ได้ล่องเรือเหรอคะ?
คือตอนนั้นคุยกันเนี่ยคือเรื่องแบบเปลี่ยนแปลงเวลาตัดแต่งตัดต่อเรื่องของเวลาเงื่อนเวลาหรือเปล่า
แต่ทีมของสสเต้บอกว่าไม่ได้ลงเรือเลยด้วยซ้ำพี่อุ๋ย อย่าว่าแต่เปลี่ยนเวลาเลยเรือยังไม่ได้ลงไปอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ได้ล่องเรือไม่ได้ลงเรือ และไอ้กล้องวงจรปิดที่สสเต้เอามาให้ดู อุ้ยตายแล้ว
อ่า เป็นโอ้โหเป็นร้อยคลิปเลยนะเขาได้มาตอนนั้นน่ะ เออคืออะไรล่ะ
เขาบอกว่าเห็นเหรอว่าใครอยู่บนเรือ เห็นเหรอว่าใครเป็นใคร อืม
มันบอกไม่ได้เลยนะ ว่าคนที่อยู่บนเรือเป็นใครบ้าง มันมืดอะ อ่า
สปีดโบ๊ทก็เลยทำรูปเนี้ยเป็นรูปปลอมขึ้นมาอืม
เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเขามีความสุขกันดีตอนอยู่บนเรือไม่ได้ทะเลาะกันอืม
ซึ่งจริงจริงแล้วไม่ได้ล่องเรือด้วยซ้ำอ๋อเหรอและอะ
เรื่องของเรือ มีสองลำ มีการเปลี่ยนเรือด้วย ครับ สองลำ
เปลี่ยนเรือด้วย อ่าเรื่องของคุณโรเบิร์ต อืม
เป็นคนละคนกันโรเบิร์ตมีตัวจริงกับตัวปลอม
โรเบิร์ตที่เราเห็นเห็นกันในข่าวหลังจากที่แบบถูกแจ้งข้อหงข้อหาอะไรอะ
ตัวปลอม คือไอ้ที่เรา ที่ผมคือเนี่ยคือมันคือประเด็นที่เราเคย
คุยแล้วตั้งข้อสังเกตแล้วพยายามหาคำตอบกันมาหลายรอบใช่ไหม
คุณผู้ชมมันก็เป็นสิ่งที่เราเล่าคุณผู้ชมมามาตลอดระยะเวลาที่เราตามเรื่องนี้กันมา
แม้กระทั่งเรื่องการปลูกผมของคุณโรเบิร์ตใช่ไหม เราก็อธิบายไปแล้ว
คุณโรเบิร์ตเขามีพี่น้องเนาะเขาเป็นฝาแฝดเลยแหละแล้วเขาก็ไปปลูกผมเนาะ
ภาพเก่ากับแบบภาพที่เห็นในคดีก็เลยไม่เหมือนกัน แต่วันนี้พี่เต้บอก
ตัวปลอมตัวจริงอะไรกันอะไรกันเนี้ยของเขาเนี่ยใช่กุญสือตัวจริง
เป็นคนสั่งการวางหมากเอาไว้หลายชั้นเช่นสั่งกระติกให้ไปเข้าห้องน้ำ
ชาวบ้านในวันเกิดเหตุที่มีภาพวงจรปิดจำได้ไหมคะ ที่เดินขึ้นมาสองคน
อ่า ครับ กุญสือสั่ง จากนั้นนำร่างของคุณแตงโมที่เสียชีวิตแล้ว
หย่อนน้ำแล้วให้เรือแล่นไปตามหมากที่วางไว้ บนเรือทั้งหกคนอะ อุ้ย
ไม่ได้ไปล่องเรือเลยด้วยซ้ำ ก็น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมบนบก เอาแล้วยังไงอะ
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ อืมอะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก็แล้วกันนะคะ เหรอ
เขาบอกว่าไม่ได้เป็นการจินตนาการนะแต่เป็นการรวบรวมหลักฐานมาเป็นเดือนแล้ว
แล้วก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของประชาชนที่ตามข่าวนี้ด้วย อืม อ๋อ
ก็เขาก็รับคำสั่งมาครับว่าวันนี้ตอนนี้จะให้ทำอะไรอะไร
เพราะกุญสือท่านนี้คนนี้เขาก็ ค่อนข้างจะวางหมากไว้หลายชั้นแล้วก็
ก็มีครับแต่ว่ามันก็เป็นจินตนาการนะนะ
เพราะว่าผมดูแล้วว่าโรเบิร์ตคนตัวปลอมเนี่ย
ให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้มาประกบ อืมมาประ
กบก็คือจินตนาการผมก็คือ น้องก็ หมายถึงว่าเสียชีวิตแล้ว
มาแบบปิดไฟเรือมืดๆมาพวกเราไม่เห็น
นี่คือจินตนาการผมผมก็ยอมรับ
คือจินตนาการของเขาคือประมาณว่าเหตุการณ์บนบนเรือ
ที่คุณตังโมร้องเพลงใช่ไหมเปิดเพลงใช่ไหม
แล้วก็ที่ว่ามีเสียงว่าเอาเพื่อนมานี่ จากนั้นมันมีเรืออีกลำมาเปลี่ยนอะไรอะไรของเขา ค่ะ
ใช่ค่ะมันก็เลยแหมมันก็ขออภัยนะคะก็อาจจะทำให้สับสนอยู่พอสมควร
แต่ก็มุมนึงทีมข่าวเราก็คุยกันเนอะก็เข้าใจแหละในความตั้งใจของสสเต้และทีม
ความหวังดีอยากจะช่วยคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม แต่อีกมุมหนึ่งการจะออกมา ตั้งข้อสังเกต
หรือการจะออกมาพูดถึงพยานหลักฐานอะไรเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันไม่จริงถ้ามันทำให้สับสน มันจะยังไงล่ะ
แต่วันนี้เขาตั้งโต๊ะแถลงเลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีชงมีชาร์จมีรูปประกอบแล้วก็ จะส่งให้ ดี เอส ไอ
ใช่ไงพี่อุ๋ยจะส่งหลักฐานเหล่านี้ให้ ดี เอส ไอ
แต่เขาก็ยอมรับว่ามันมีเรื่องของจินตนาการมาผสมอยู่
จินตนาการไม่ได้นะเรื่องทางคดีมันเป็นหลักฐานที่ต้องเป็นรูปธรรมนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยจะตอบคำถาม
ข้อสงสัยที่ทีมงานของสสเต้มาแถลงวันนี้ เราขออนุญาตนะคะขออนุญาตช่วยตอบคำถาม

เพราะเราเคยหาคำตอบมาแล้ว ถูกต้อง
เริ่มจากกรณีไฟที่สะพานพระรามแปด ครับ ซึ่งรูปที่เป็นประเด็นถูกถ่ายในช่วงเวลาหลังสามทุ่มใช่ไหมคะ ครับ
ไฟถูกปิดไปแล้วก็จริงแต่ที่เห็นเป็นแสงแสงมันน่าจะเป็นแสงสะท้อน
เช่นไฟจากเสาสะพานไฟสปอตไลท์ที่ส่องพื้นบริเวณสะพานมันเลยเห็นเป็นแสงแบบนี้
ต่อให้มันมืดแต่มันก็จะเป็นแสงแสงอะมือถือสมัยเนี้ยพี่อุ๋ย
มันก็ได้คำตอบเป็นชุดข้อมูลตรงนี้มาให้
ประเด็นที่บอกว่าวันเกิดเหตุคุณแตงโมไม่ได้ล่องเรือด้วยซ้ำ
แต่คุณผู้ชมคะ ภาพจากกล้องวงจรปิด ที่อู่เรือ ภาพตอนที่เรือไปเติมน้ำมัน
รูปถ่ายจากการไปกินอาหารที่ร้านบ้านตานิดที่สามโคกปฐุมธานี
คลิปที่คุณแตงโมร้องเพลงบนเรือ อันนี้คือหลักฐานเชิงประจักษ์ทั้งนั้นเลยนะคะ อืม
ก็คือพิสูจน์แล้วว่าคุณแตงโมอยู่บนเรือล่องเรือกันจริง อันนี้เรื่องของการล่องเรือนะคะ อืม
หรือถ้าคุณจะบอกว่าไปร่องเรือแล้วเหตุการณ์มันไปจบตรงที่ว่าเนี่ยคลิปนี้เอาเพื่อนมานี่
มันจะมีหลักฐานตรงไหนมาเพิ่มเติมว่าหลังจากนั้นมันคือสิ่งที่โอ้โหไปสร้างเรื่องสร้างภาพตัดต่อตัดแต่งกันทั้งหมดอะไรประมาณนี้
หรือคุณผู้ชมมี ใช่บอกมีเรือสองลำคุณผู้ชมเห็นต่างยังไงคิดเห็นยังไงส่งข้อความมาได้นะคะ เรือสองลำใช่ไหมเขาบอกมีเรือสองลำ
อ่านอยู่ในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ทางไลน์หน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ มาถึงกรณีคุณโรเบิร์ตตัวจริงตัวปลอมอะไรแบบเนี้ย
เจ้าตัวก็ออกมายอมรับแล้วไงคะว่าเขามีพี่น้องฝาแฝดส่วนเรื่องของผมที่ไม่เหมือนเดิมก็คือไปปลูกผมมาอันนี้ก็คุยกันมาหลายรอบแล้วนะคะ ครับ
ก็เชื่อว่าหลายคนที่ตามข่าวนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องของคุณโรเบิร์ตมันมีชุดข้อมูลแบบนี้
ก็ไม่แน่ใจว่าหลักฐานใหม่ที่สสเต้และคณะบอกแล้วก็จะไปยื่นให้กับ ดี เอส ไอ คืออะไรนะ ในประเด็นคุณโรเบิร์ตเนี่ยนะคะ ครับ
นายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยหัวหน้าคณะทำงานด้านกฎหมายให้กับทางพรรคไทยศรีวิไลอะค่ะ ก็เป็นอดีต ทนายคุณแม่เนี่ยนะคะ ครับ อ่า
ก็บอกว่าก็นำเรื่องเหล่านี้ส่งให้ ดี เอส ไอ แล้วนะ ดี เอส ไอ จะเรียกทนายกฤษณะและทีมงานไปคุยนะ

ผมเห็นทุกอย่างนะ ขอให้สังเกตรูปถ่ายด้วยว่า รูปบางรูป มีตุ้มหู อืม
บางรูปไม่มีนี่นี่คือการตั้งข้อสังเกตของทนายกฤษณะนะคะ

ทีนี้ค่ะรองหัวหน้าคณะทำงานด้านกฎหมายติดตามคดีคุณแตงโมอีกคนนึง

ก็พูดถึงคำถามห้าสิบข้อ
เมื่อนำไปเทียบกับคำถามที่ยังคาใจคนไทยทั้งประเทศ
มันเป็นเพียงเศษเซี่ยวเท่านั้น
เขาแบ่งออกมาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แบ่งเป็นห้าหมวดหมู่

ข้อพิรุษสงสัยประเด็นการฉี่ท้ายเรือของคุณแตงโมว่าจริงหรือเปล่า
รวมถึงประเด็นที่แม่สงสัยเรื่องของการรับงานของคุณกระติกว่ารับงานให้คุณแตงโมจริงหรือเปล่า

ข้อเท็จจริงเรื่องตำแหน่งที่ตกเรือของคุณแตงโมค่ะ
การเสียชีวิตของคุณแตงโมน่าจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นน้ำตื้น
ตำรวจเหมือนพยายามจะวางทงให้คดีเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า

เจ้าพนักงานที่ต้องพิสูจน์ก็คือ

บาดแผลเกิดขึ้นก่อนหรือหลังตกเรือ

รวมถึงคลิปลุงนิต

ใช่ลุงนิตชาวประมงที่บอกว่า

ลุงนิดพูดคนเดียวว่าขอนไม้เนี่ยจบเรื่องเลยเหรอ

นิติเวศต้องดำเนินการนะเรื่องของผลการชนะสูตรนะ

ไหนบอกว่ามันมีบาดแผลยี่สิบสองแผลไง
แล้วสารคัดหลังในอวัยวะเพศตกลงเป็นยังไงบ้าง
นี่นะคะหมวดหมู่ที่ห้า
ตำรวจควรจะดำเนินการเรื่องของการเก็บหลักฐานคราบเลือดต่างตรวจดีเอ็นเอ
ยังมีคำถามอีกหลายอย่างเลย
การตรวจแอลกอฮอล์ทำไมตรวจแค่จากร่างของคุณตังโมแล้วคนอื่นล่ะ
คลิปผ้าขาวล่ะ มันควรจะอยู่ในสำนวนทุกอย่างเลยนะ
คลิปผ้าขาวจากพี่หนุ่มกัญชัยอย่างนี้ อืม
ส่วนเรื่องผ้าขาว จะเห็นว่าถ้าผ้าขาวมีอยู่จริง
จะเป็นวัตถุที่อยู่ใกล้แผลของคุณตังโมมากที่สุด
ถ้าเจอเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากนะ

บ่งบอกได้ว่ามีรอยของมีคมหรือเปล่ามีคราบเลือดหรือเปล่า

รองหัวหน้าคณะทำงานด้านกฎหมายอีกคนนึง
สาระสำคัญก็คือว่าอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
ผ้าขาวผืนนี้เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับบาดแผลของคุณแตงโม
หนึ่งก็คือร่องรอยการฉีกขาด ของผ้าผืนสีขาวผืนนี้นะครับ
แล้วก็บรรดาคราบเลือด
ถ้าหากผ้าผืนสีขาวนี้ปรากฏเนี่ย
นะครับมันอาจจะเป็นการบ่งชี้ได้ในหลายๆประเด็นนะครับการการการ
การที่มันมีรอยนะครับของการทำให้ เป็นรอย

รวมไปถึงคราบเลือดแล้วก็แล้วก็การเกิดคราบเลือด
บนผ้าขาวผืนดังกล่าวเกิดบนเรือหรือว่าเกิดในน้ำ
หลายท่านอาจจะแปลกใจว่าแม่
ทำไมวันนี้เราไม่ให้ฟังเสียงพี่เต้เลย

วันนี้ไม่ให้สัมภาษณ์เลยตั้งโต๊ะแถลงนี่ก็คือ

พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรยังไงก็ว่ากันไป

คุณผู้ชมแซวว่าคงแบบระวังคำพูดอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า

ฟ้องโดนอะไรหรือเปล่าอันนี้คุณผู้ชมส่งมาถามนะ
เอาเป็นว่าเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาจะส่งให้ ดี เอส ไอ